เอาล่ะคุณผู้ชมครับไปกินกันดีกว่า
พากันไปกินกันอย่างต่อเนื่องกับตลอดกินของเรานะครับ
เดี๋ยวไปทานเนื้อหมูตุ๋นแล้วก็เนื้อตุ๋นด้วย
รสชาติกลมกล่อมเข้มข้นเลยทีเดียวนะครับ
แล้วก็ร้านนี้เขามีความพิเศษด้วยการตุ๋นด้วยเตาถ่าน
ใช้เวลายาวนานแต่ว่ามันคุ้มค่าเพราะว่าทั้งหอมกลุ่นแล้วก็อร่อย

นี่แหละครับร้านก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋นหมูตุ๋น
ร้านนี้ที่มีชื่อว่าร้านก๋วยเตี๋ยวป้าดาวครับ
เริ่มต้นสูตรความอร่อยจากคุณแม่ของเจ้าของร้านนี่เองนะครับ
แล้วก็เป็นเคล็ดลับความเปื่อยยุ่ยของเนื้อร้านนี้
ต้องบอกว่าใช้วิธีการตุ๋นด้วยเตาถ่านเท่านั้นนะครับ
ไม่ได้ใช้เตาที่เป็นแก๊สแต่อย่างใด
เตาฟืนแบบนี้โอ้โหให้รสชาติแล้วก็ความหอมกลุ่นที่ละเมียดละมัยจริง
และที่สำคัญนะครับเขามีซอสสูตรพิเศษของทางร้านที่คิดค้นโดยคุณแม่ของเขา
กลิ่นเนี่ยหอมหวนชวนทานรสชาติเข้มข้นกลมกล่อม
ทานแล้วบอกเลยว่าไม่ต้องปรุงนะ

จัดมาแล้วเนี่ยพร้อมทานเสร็จสับได้เลยนะครับ
ถูกอกถูกใจลูกค้าเป็นอย่างมาก
สำหรับเมนูก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋นหมูตุ๋นนะครับร้านป้าดาวเนี่ยมีให้เลือกหลากหลายเมนู
ที่บอกว่าหลายเมนูก็คือหลายเส้นหลายขนาดนะครับหลักก็คือเส้นเล็กเส้นหมี่เส้นใหญ่มีอยู่แล้ว
แต่ที่เพิ่มเติมเข้ามานะครับบางร้านอาจจะไม่มีแต่ว่าบางร้านก็มีแต่ที่นี่มีแน่นอนก็คือ
เส้นเซี่ยงไฮมีหยกวุ้นเส้นหรือว่าบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป
มีเพียบเลยนะครับครบทุกเส้นแล้วก็เมนูทีเด็ดที่เจ้าของร้านเขาแนะนำ
ห้ามพลาดต้องลองให้ได้สักครั้งในชีวิตนี้ ก๋วยเตี๋ยวคอปเตอร์ เขาคือ
คืออะไรอะคะ ฟังแล้วมันมันงงอยู่นะก๋วยเตี๋ยวคอปเตอร์มันมาอย่างไรนะครับ
เป็นก๋วยเตี๋ยวที่แหมพอทานแล้วมันอร่อยเหาะเหมือนได้ขึ้นคอปเตอร์เลยหรือเปล่า
ไม่รู้เหมือนกันเอ้าเดี๋ยวไปลองฟังเจ้าของร้านเขาดูดีกว่าว่า
ไอ้ที่มาที่ไปของก๋วยเตี๋ยวคอปเตอร์เนี่ยมันมาอย่างไรครับ
เตอร์คือหมูรวมพิเศษทุกอย่างเพื่อนผมชื่อคอปเตอร์มาเป็นคนสั่งหมูรวมทุกอย่าง
เป็นคนแรกเลยที่สั่งแบบเอาอะไรหมูทั้งร้านที่มีใส่รวมกันให้หมด อ่าฮะ
แล้วเขาเอาไปโพสต์ลง แล้วมีคนที่เป็นเพื่อนเขาเห็นเขาก็เลยตามมามาสั่งมา
อยากกินแบบนี้ต้องสั่งว่ายังไงผมก็เลยบอกงั้นสั่งคอปเตอร์ละกัน
ก็เลยตั้งชื่อ ให้เกียรติเพื่อนกันไป ใช่ครับ เพื่อนสนิทด้วย
เพื่อนเพื่อนมาสั่งโถเพื่อน เพื่อนทำกันได้นี่ไงเป็นคนตั้งชื่อให้เจ้าคอปเตอร์
เพื่อนชื่อคอปเตอร์สั่งบอกว่าอยากกินก๋วยเตี๋ยวหมูหมูล้วนเลยนะ
เอาหมูทุกอย่างมารวมกันเลยน่าทานเป็นอย่างมาก
อยากจะเห็นภาพอีกสักทีทีมงานพอเอาขึ้นได้ไหม
ก๋วยเตี๋ยวคอปเตอร์ที่บอกว่ารวมทั้งหมดเดี๋ยวอยากชี้ให้ดูว่ามันมีอะไรบ้างนะฮะ
มันน่าทานตรงที่ว่าคือมันมีไอ้ที่เป็นแผ่นกว้างกลม
เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังมันคล้ายกับเป็นหมูเด้ง
ทุกวันนี้ก๋วยเตี๋ยวหมูเด้งเนี่ยหาทานยากแล้วนะ

แต่ร้านนี้เขามีเห็นไหมเป็นแผ่นเลยทานเข้าไป
แล้วมันเด้งในปากอร่อยคาลิ้น

สั่งไปเลยครับก๋วยเตี๋คอปเตอร์คือรวมทุกอย่างใส่ลงไปไม่ต้องคิดอะไรมากแล้วนะครับ
แล้วใครที่สัญจรผ่านไปมาแถวสระบุรีก็ลองไปแวะชิมความอร่อยกันได้นะครับ
เตี๋ยวเนื้อตุ๋นหมูตุ๋นที่ร้านก๋วยเตี๋ยวหมูป้าดาว
อยู่ข้างวัดพระพุทธบาทจังหวัดสระบุรีครับ
เวลาเปิดก็คือเก้าโมงเช้าไปจนถึงสี่โมงเย็น
หมายเลขโทรศัพท์ขึ้นให้แล้วนะครับติดต่อกันไปได้
ถ้าหากไปไม่ถูกโทรไปสอบถามกันก่อนนะครับ
แล้วก็ร้านนี้เขาบอกว่าไม่มีวันหยุดนะ
สำหรับใครที่ชื่นชอบเมนูเส้นแบบนี้ไปลองทานกันได้
แล้วที่สำคัญที่ผมเอามานำเสนอเนี่ยนะครับ
เป็นหนึ่งตอนจากในรายการเล่าเส้นเป็นเรื่อง
รายการนี้ดูทีไรแล้วก็อยากจะต้องไปตามหาเมนูเส้นรับประทาน
แล้วก็ต้องการันตีเลยทุกเมนูที่นำเสนอในรายการเล่าเส้นเป็นเรื่องเนี่ย

ติดตามกันได้นะครับเพราะว่าวันพรุ่งนี้ก็วันเสาร์แล้ว
ออนแอร์กันด้วยนะครับติดตามกันได้ในทุกวันเสาร์สิบเอ็ดนาฬิกาทางไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสองกับรายการเล่าเส้นเป็นเรื่อง